ผู้ชมว่าคำว่าให้มันจบที่รุ่นเราอะมันจริงไหม?

ไม่ อันนี้เรื่องทะเลาะกัน
สองกลุ่มสองฝั่ง
แล้วทีนี้เขาเคยมีปัญหากันในงานหมอลำมาก่อน

พี่ น้องชาว อีสาน คือ เราออก เสียงไม่ถูกที่เราจะไปอุบลแล้ว
เดี๋ยวจะไปถามที่อุบลว่าออกเสียงยังไง

คุณผู้ชมส่งกันเข้ามาระหว่างนี้
แต่อันนี้ที่จะให้ดูเคยมีเรื่องกันหน้าเวทีหมอลำใช่ป่ะ

แต่สุดท้ายมากันเป็นพวก

โดนฟันเข้าแบบนี้ค่ะ

เห็นไหมล่ะมาที่ปั้งปั้งปั้งแบบนี้ก่อนนะคะ

คุณผู้ชมคะมันเป็นด่านแบบด่านสำนักงานตรงควบคุมน้ำหนัก
แล้วเหตุการณ์ที่ขอนแก่นเห็นตรงนู้นไหม
ที่คนตัวจิ๋วเล็กอยู่นั่นนะคะ

แล้วอย่างที่บอกที่เห็นเนี่ยเหลืองๆดำๆตรงนี้นี่เป็นหน้าสำนักงานควบคุมน้ำหนักยานพาหนะที่น้ำพองขอนแก่นค่ะ
แม่มีดก็มีไม้ก็มาปืนก็มีด้วย
เท่าที่ในคลิปเมื่อกี้เนี่ยที่นับนับดูเนี่ยเจ็ดนัดนะ
คนที่ได้รับบาดเจ็บโดนฟันเข้าก็มีโดนยิงเข้าที่สะโพกด้วย
แล้วเหตุการณ์โอ๊ยไม่หลับไม่นอนกันเที่ยงคืนครึ่งค่ะคุณผู้ชม
นักข่าวนะไปจุดที่เกิดเหตุหน่อยเจอคนเจ็บอายุสิบเก้าค่ะ
นายธีรพงศ์ค่ะแล้วก็ถลกเสื้อให้ดูเลยเดี๋ยวดูนะ
เขาถลกหลังเสื้อข้างหลังให้ดูตรงก้นกบนี่นี่
เห็นไหมโดนอะไรไปอะโดนฟัน
โดนฟันเย็บไปสามเข็มแล้วก็เล่าให้ฟังว่าพวกผมกับอีกฝั่งนึงอะ
เขาเป็นวัยรุ่นต่างตำบลก็มีเรื่องกันทะเลาะกัน
ตอนนั้นไปดูหมอลำไงคำเหม็นกัน
คอมเมนต์กันที่อะไรหนาห้านหมอลำ
เขาเขม่นกันที่ไหนนะดอมเมื่อกี้

หลังจากนั้นก็หมางกันมาตลอดเลย
นี่จะเคลียร์ปัญหาแล้วนะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
อยากให้มันจบที่รุ่นเรา
แต่พอมาถึงที่นัดน่ะอ้าวไหนบอกว่าหมัดต่อหมัดปะล่ะ
ทำไมอีกฝ่ายนึงคิดไม่ซื่อขนมาหมดเลยมาเป็นสิบแล้วกรูมา
อาวุธก็มีด้วยทั้งมีดทั้งปืน
แถมยังมาทุบทำลายมอเตอร์ไซค์อีก
ขโมยเอามือถือใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์ไปด้วย
ทีนี้บอกว่าอ้าวผมไม่ยอมหรอก
ผมเจ็บอย่างนี้ผมก็จะแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
ครับ ตำรวจรู้ยังว่ากลุ่มนั้นคือใคร
รู้อายุนะสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดอย่างเงี้ย ยังเยาวชนอยู่
ใช่แล้วก็จะออกหมายเรียกค่ะมาให้ปากคำ
ถ้าเกิดว่าเข้าข่ายความผิดถ้าเกิดมีอาวุธปืน

ตามขบวนการของเยาวชนตามกระบวนการของเยาวชนต่อไปนะคะ